ดูเรื่องนี้หน่อยนะคะเมื่อคืนนี้มีเหตุเพื่อนรักเพื่อนแค้นกันเกิดขึ้นค่ะ
แค้นส่วนใหญ่ก็ต่อเมื่อกินเหล้าเข้าไป นั่น
นั่งกินเหล้าด้วยกันอยู่ดีกินไปกินมาเอาเถียงเรื่องค้างค่าเช่าห้องสี่เดือนห้าเดือน
สุดท้ายยิงกันสะนี่เห็นไหมคะโอ้โหจังหวะยิงนี่เห็นเลยนะว่าประกายไฟมันออกจากปลายกระบอกปืนอะ
ยิงแบบรัวเลยเจ็บสาหัสเลยนะคะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะเป็นกลุ่มวัยรุ่นกำลังนั่งตั้งวงดื่มเหล้าดื่มเบียร์กันอยู่ที่ม้าหินอ่อนหน้าร้านชำ
แล้วชายสองคนอยู่อยู่ทะเลาะกันรุนแรงเพื่อนอะพยายามห้ามแล้วแต่อยู่อยู่เอ้า
ทำไมพกปืนอะ พกปืนเสร็จปุ๊บชักแล้วยิงระยะเผาขนเลยค่ะ ครับ
แล้วเป็นเพื่อนรักกันด้วยนะสองคนนี้เนี่ยมนูกับทวีทรัพย์เนี่ย
แต่เรื่องทวงหนี้เนี่ยเปิดเป็นหัวข้อหนึ่งนะ
ที่เขาห้ามคุยกันในวงเล่ามันจะเป็นเรื่อง นี่เมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนเห็นไหม
อ่า ครับ ยิงแบบไม่เว้นระยะเลยนะ กดไกลไปเรื่อยเรื่อย นี่ อื้อหืออื้อหือ
รัวแทบจะหมดแม็กซ์อะค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจสอนอบางบอนลงพื้นที่หลังจากได้รับแจ้งเหตุเลย
เป็นร้านขายของชำในหมู่บ้านรางไผ่ถนนบางบอนสามค่ะ
ไปถึงนี่กองเลือดกระจายอยู่เต็มโต๊ะม้าหินอ่อนเลยนะคะ
ข้าวของกระจัดกระจายที่พื้นมีปลอกกระสุนปืนจุดสามสองอยู่สี่ปลอก
หัวกระสุนอีกหนึ่งหัวค่ะคนเจ็บชื่อว่านายมนูเอ็มชาวนาอายุสามสิบ
สี่ ปีโดนยิงเข้าแขนซ้ายสองนัดเอวด้านซ้ายหนึ่งนัดเอวด้านขวาอีกหนึ่งนัด
อาการสาหัสนะคะตอนนี้อยู่โรงพยาบาลบางประกอบแปดค่ะ
คือกดไปสี่นัดเข้าทุกนัดเลยคนก่อเหตุคือเพื่อนรักของเขาเอง
ทวีทรัพย์ธารารมหรือในโอ๊ตอายุสามสิบปีนะคะ
ก่อเหตุเสร็จก็ขับกระบะหนีไปเลยค่ะ สอบสวนเบื้องต้นสอบสวนเบื้องต้นเรื่องราวมันเป็นแบบนี้
ครับ นายมนูคนเจ็บกับเพื่อนรวมสี่คนนั่งตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่ที่โต๊ะไม้หินอ่อน
สักพักหนึ่งในโอ๊ตมือปืนที่เป็นเพื่อนกันนี่แหละเพื่อนรักกันเนี่ย
สายสี่แล้วโทรมาถามบอกมนูอยู่ไหนอะ พอบอกพี่กัดไปปุ๊บนายโอ๊ตก็ขับ
กระบะฟอร์ดสีแดงมาจอดหน้าร้านแล้วก็มานั่งตั้งวงดื่มเหล้าต่อด้วยกัน
ตอนแรกก็ดื่มด้วยกันดียิ้มแย้มเฮฮานะคะอยู่ครึ่งชั่วโมง
สักพักเอาแล้วเริ่มแล้วหัวข้อแห่งการทะเลาะมาแล้ว

แล้วก็อย่างที่เห็นตามวงจรปิดค่ะ
ก่อนที่จะขับกระบะหนีไปตั้งหลักที่บ้าน
แล้วสุดท้ายก็ติดต่อให้ผู้ใหญ่ที่รู้จักเนี่ย
พาเข้ามอบตัวกับตำรวจสอนอบางบอน มาพร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุนะคะ

ผมเป็นพนักงานเต้นรถมือสองอยู่พุทธมนตรสายสี่
คือก่อนหน้านี้เรื่องมันเป็นอย่างนี้คุณตำรวจ
มนูอะไอ้มนูเพื่อนผมเนี่ย
มันเอารถไปจำนำไว้กับพักพวกแล้วไม่เอาเงินมาถ่ายคืน
ไม่ถ่ายคืนไม่ว่าค้างค่าเช่าบ้านที่เช่าไว้กับผมอะ

พอทวงถามค่าเช่าไปก็โดนบ่ายเบียง อืม

เคลียร์เรื่องกันใช่ไหม แล้วตกลงเรื่องยาหรือเปล่ากูถาม ฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แน่นอน อ่าแล้วก็ไม่ ใช่ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่แน่นอนครับ ไม่ใช่แน่นอนครับผม
ใช่เรื่องทวงค่าภูวิล่าด้วย
ใช่เรื่องภูวิลล่าครับเรื่องก็มาเอารถไปจำด้วยเอารถมาจำผมด้วย
อมันก็เนี่ยมันกี่เรื่องมันก็พูดมา เอารถมาจำมึงแล้ว ใช่เอารถมาจำผมด้วยแล้วก็

ทีมข่าวนะครับลงพื้นที่นะฮะ
ช่วงเช้าพนักงานสอบสวนนำตัวในโอ๊ตนะครับ
ฝากขังที่สารอาญาธนบุรีเรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากสอบปากคำตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
โดยระหว่างที่คุมตัวไปขึ้นรถควบคุมผู้ต้องขังนะครับ
ผู้สื่อข่าวพยายามถามว่าทำไมยิงอะยิงทำไม
แต่ผู้ต้องหาขอใช้สิทธิในการที่จะไม่ให้สัมภาษณ์
อ้างว่าเขามีหน้ามีตาในสังคม
ไม่อยากจะให้เกิดความเสียหายในทางธุรกิจครับ
โอ๊ตคะอยากพูดอะไรไหม ทำไมทำไมเราถึงก่อ
มีปัญหาอะไรกับผู้บาดเจ็บ อ่า ขอขออนุญาตใช้สิทธิ์นะครับพี่ ครับถ้า ค่ะ อยากขอโทษเขาไหมคะ ถ้า
เกิดว่าผมมีหน้ามีตานะครับ ผมกลัว
หน่อยพี่ อ๋อครับไม่อยากให้เสียหายครับทางธุรกิจขอบคุณมากครับผม อ๋อ อ๋อค่ะเป็นปัญหาส่วนตัวใช่ไหมคะ?
ทีมข่าวไปที่ร้านขายของชำจุดเกิดเหตุครับ
พบว่าโอ้โหล้างคราบเลือดซะเรียบร้อยแล้ว
เจ้าของร้านขายของชำเล่าบอกว่า
เมื่อวานนี้มนูเนี่ยนะมนูคนเจ็บเนี่ยมานั่งดื่มเบียร์คนเดียว
ตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะฮะ
พอช่วงหัวค่ำก็มีกลุ่มเพื่อนกับนายโอ๊ตเนี่ยนะครับมาสมทบ
นายมนูผู้บาดเจ็บก็ทะเลาะกับเพื่อนที่มานั่งดื่มด้วย
แล้วตะโกนท้าทายต่อยกันต่อยกัน
เขาเนี่ยเห็นว่าคนเจ็บเนี่ย
หาเรื่องก่อนนะเอาลองฟังคนกลางเล่าสิ
แต่ก่อนหน้านั้นผมยังถามคนผู้บาดเจ็บเลยว่า
ชวนใครมาหรือเปล่าเนี่ยทำไมมานั่งคนเดียวเนี่ยว่าไม่ได้ชวนผมมาเอง
ปกติแล้วเขาเคยเที่ยวเคยกินอยู่ด้วย

เขาคงจะมีเรื่องกันมาก่อน
แล้วก็ มีการท้า
คนคนถูกยิงอะท้า ว่า
หรือว่ามึงจะเอากับกู

อะไรผู้บาดเจ็บก็ลงไปก็ต่อยเขาไปทีนึง
ผมเห็นอยู่ส่วนผู้ถูกต่อยก็สวนกลับไปทีนึง
จากนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นสามนัดเลย
เอาดูให้รอบด้านทีมข่าวไปคุยกับกลุ่มวัยรุ่น
นั่งดื่มเบียร์กับผู้บาดเจ็บและผู้ก่อเหตุนะฮะ
ที่ไปรวมตัวคุยเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่บ้านพักของเพื่อนเนี่ยในซอยปานเผือกนะฮะแล้วก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่าเมื่อคืนเนี่ย
นั่งดื่มด้วยกันห้าคนครับมนูหรือนูผู้บาดเจ็บ
โอ๊ตคนยิงบี๊ดนะฮะแล้วก็น้องชายของโอ๊ต
ซึ่งนายนูกับโอ๊ตเนี่ยนั่งเผชิญหน้ากันอยู่ตรงข้ามกัน
โดยมีคนอื่นนั่งข้างคุณผู้ชมนึกภาพนี่

ดื่มไปสักพักเมาละเมาละเพื่อนอีกคนลุกเดินไปปัสสาวะ
จู่ทั้งสองคนก็ต่อยกันไม่รู้สาเหตุ
แล้วก็โอ๊ตเนี่ยชักปืนมายิงนูจนได้รับบาดเจ็บ
ยอมรับว่าไม่รู้ว่าใครนะฮะ หาเรื่องใคร
ทั้งคู่เนี่ยบาดหมางกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้
รู้กันอยู่แค่สองคนนั่นแหละไม่มีใครบอกเพื่อนครับ
เรื่องนี้ผมยังไม่รู้นะคือนั่งกันอยู่สามสี่คนอะ

ผมก็ไม่รู้เพราะผมไปที่หลังแล้ว
นั่งอยู่ด้วยกันแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะทะเลาะกัน
ใช่ จังจังหวะตอนที่เขา ตีกันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
พี่ตอนนั้นอะใครเริ่มก่อนอะไรยังไงครับ?
ก็คือผมนั่งคุยกับเพื่อนผมอีกคนนึงอยู่หันหลังมาก็คือปืนแล้ว

ทีมข่าวไปต่อไปที่บ้านของนู
นูคนเจ็บเนี่ยนะฮะอยู่ในซอยบางบอนสามซอยห้า
ไปเจอแม่กับพี่ชายอยู่ในบ้านครับ
พี่ชายของนูเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า
ปกติน้องเนี่ยเป็นคนช่วยทำมาหากินแล้วขายของ
ดูแลแม่กับพ่อที่ป่วยอยู่ในบ้าน
เมื่อวานนี้เขาขอให้น้องไปช่วยขับรถขนขยะ
เพราะว่าเป็นวันลอยกระทงขยะมันเยอะ

ระหว่างนั้นโอ๊ตก็โทรศัพท์มาชวนน้อง

อะไรก็เพื่อนกันเพื่อนกันจะไปเอกใจอะไรล่ะครับ
คนยิงอะมันก็เหมือนกับโทรให้ให้ให้ออกไปคุย เออมันก็เลยเออเดี๋ยวมันก็เลยออกไป
คุยแล้วเพราะมันต้องมาทำงานกับผมต่อ ผมก็ไม่เข้าใจแล้วแล้วผมขับรถไปเพื่อนมันโทรมาบอกว่าเฮ้ย ไอ้นูนโดนยิงผมก็ยังงงเลยผมยังขับรถจะไม่ถึง
ที่ทำงานเลยผมไม่รู้ผมนั่งทำกระทงอยู่ผมไม่รู้ว่าคุยอะไรกันแต่คือแบบว่ามันเหมือนว่าให้ให้ให้ออกไปหาจะคุยอะไรกันก็ไม่รู้ มันก็คงคงเตรียมการ
ออกมาผมว่ามันก็ไม่งั้นจะให้ออกไปทำไมอะคนเรามันจะพกปืนตลอดยี่สิบสี่เหรอ ถูกป่ะคนเรายังไปไหนพกปืน
ส่วนอาการของนายมนูเนี่ยนะครับ
ญาติบอกว่าตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วครับ

แล้วต้องรอดูอาการอีกหนึ่งถึงสองวัน

ญาติบอกว่าหลังจากออกโรงพยาบาลแล้วนะฮะ
ก็จะให้มาตั้งใจทำงาน
แล้วคบเลิกคบเพื่อนแบบนี้ซะ

เรื่องคดีเดี๋ยวต้องว่ากันไปต่อนะฮะ